ช่วงนี้มีเรื่องราวน่าช้ำใจนะคะลูกชายแท้เนี่ยซ้อมแม่ของตัวเอง
สาเหตุก็คือว่าตัวเองอยากกินมาม่าใช้ให้แม่วัยแปดสิบปีไปซื้อมาม่าให้
แต่ว่าแม่ไม่สบายแม่ป่วยแม่ไปไม่ไหว
สิ่งที่เกิดขึ้นคือโมโหแม่แล้วก็ซ้อมแม่จนอาการบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็เตรียมที่จะเร่งรัดคดีนี้อย่างเต็มที่
ตำรวจภูทรทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะก็พูดถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า
ก็พยายามที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างไรเลย
แต่ว่ามันเป็นคดีความรุนแรงในครอบครัวเลยต้องมีการประสานให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มาร่วมสอบปากคำทั้งสองฝ่ายก่อนแล้วก็ต้องรอเอกสารยืนยันการตรวจรักษาผู้เสียหายด้วย
ผู้เสียหายที่ว่านี้ก็คือนางล้วนคำบุญมีวัยแปดสิบปีนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูสภาพสิ อายุ แปดสิบ แล้วอะยังต้องโดนลูกตัวเองซ้อมจนตาเขียวตาปูดแบบนี้เลยค่ะ
ตอนนี้นางล้วนเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของลูกสาวคือนางบัวไข่นะคะที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ห่างจากบ้านที่อยู่กับลูกชายนายวิไลประมาณห้าร้อยเมตร
นางล้วนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าอาการบาดเจ็บยังหลงเหลือให้เห็นอย่างชัดเจนเลยทั้งที่ใบหน้าตามตัวแล้วก็แขนขา
เขาบอกว่าตอนที่ลูกโมโหแล้วซ้อมเนี่ย ลูกเนี่ยนะตีศอกเข้าเบ้าตาต่อยเสยปลายคางปากก็แตกเย็บห้าเข็มตาซ้ายบวมปูดมีเลือดคั่ง
ยายล้วนเล่านะคะว่าสี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่สบายเป็นไข้ก็ไปหาหมอกลับมาถึงบ้านจะนอนพักผ่อนลูกอะอยู่ๆก็บอกว่าหิวอยากกินมาม่าใช้ให้เธอไปซื้อมาม่าเธอบอกไปซื้อกินเองก็แล้วกัน เท่านั้นล่ะค่ะลูกก็พุ่งตัวเข้ามาแล้วก็ซ้อมเธอเลย
มันตีนี่มันก็บังคับให้ไปซื้อมาม้า ว่าแม่มีเงินมันไม่มีเงิน แม่ก็ว่าว่ากูใกล้กูไปไม่ได้หรอกกูนอนอย่ามากวนมึงอยากกินมึงก็ไปกินเอาไปซื้อเอาเลย มึงกินเหล้าทั้งวันมึงก็กินได้มึงไปหาเหล้ามากินมึงก็ไปได้แต่ไปซื้อมาม้ามากินข้าวน่ะมากินแทนข้าวน่ะมึงไปไม่ได้มึงก็ไม่ต้องกิน

อาการติดเหล้าด้วยเผื่อจะกลับตัวกลับใจกับเขาได้บ้าง